การเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่นะ
แต่ท่านนายกบอกว่าน่าจะกลางปีหน้าปีหกห้า
ล่าสุดนะครับหลังจากที่มีหลายท่านที่ประกาศตัวว่าน่าจะลงแ
หรือว่าพักการเมืองก็เปิดตัวก็มีนะครับนี่คือไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ท่านผู้ชมเข้าไปได้นะฮะที่เพจไทยรัฐออนไลน์นะครับตอนนี้เปิดโหวตกันอยู่นะครับ
ถามชาวโซเชียลว่าอยากให้ใครเป็นผู้ว่ากอทมคนใหม่
ก็เริ่มต้นด้วยสี่รายชื่อสี่ท่านนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าน่าจะประกาศตัวชัดเจนคุณชัดชาติสิทธิพันธ์นี่จะลงอิสระนะฮะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมคนปัจจุบันก็น่าจะลงน่าจะอิสระ
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าจะลงกับพักพลังประชารัฐแต่ตอนนี้น่าจะอิสระ
คุณรสนาโตศิตระกูลก็น่าจะอิสระ และดรเอดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ทางทวิตเตอร์ไทยรัฐออนไลน์จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้
ผลสำรวจครั้งแรกจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวถึงเที่ยงพรุ่งนี้จะมีการเปิดเผยนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เริ่มตั้งแต่เที่ยงวันนี้
โหวตมาถึงถ้าเรานับเวลา สิบแปดนาฬิกานะหกชั่วโมง
มีผู้เข้ามาโหวต สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน
ผู้ที่ได้รับการโหวตมากที่สุด
ว่าอยากให้ใครเป็นผู้ว่ากอทมคนใหม่

ตามมาด้วยดรเอแล้วก็คุณรสนานะครับ
แล้วก็นี่ฮะ ผู้ว่ากรทมท่านปัจจุบันพลตำรวจเอกอัศวิน

เดี๋ยวเราก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยแล้วค่ะนะคะ